มาเรื่องนี้มั่ง หน้าหนึ่งเหมือนกันช่วยยกหน่อยสิ อันนี้เลยมอมสาวไฮโซ เรื่องอะไรครับ มานี่
นี่ครับ มอมไฮโซสาว ไฮโซสาวนะคะ บริษัทดังนะฮะพาเข้าม่านรูด
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารบริษัทยาแล้วก็แป้งใหญ่ นะฮะบริษัทแป้ง ที่บริษัทสำนักงานใหญ่มากๆเลยทีเดียว อ้าวก็นี่ ดิ ใช่ไหม
มีอยู่ที่เดียวเลยนะไม่ต้องใบ้แล้ว ล่ะอันเนี้ย ถูก จิ้งจอก สังคมเข้ามาตีสนิท
แล้วก็หม่อมยาพาเข้าโรงแรมม่านรูดไป
เหตุการณ์มันอย่างนี้เมื่อตอนตีห้าครึ่งของวันที่สามมกราคม ที่ผ่านมาถูกต้อง เมื่อวานเอง
ประธานกรรมการบริษัทยาแล้วก็แป้งยักษ์ใหญ่เนี่ยนะรายหนึ่งเนี่ย
เขาก็ได้เดินทางไปหาตำรวจที่สอนอมักกษัน
เสร็จแล้วเนี่ยแจ้งความให้ช่วยติดตามหลานสาวหน่อย
เพราะว่าอยู่จะเป็นนามสมมุติว่าน้องแนนอายุสิบเอ็ดปี
เป็นลูกสาวของน้องชายที่เป็นผู้บริหารบริษัทเดียวกัน
หายตัวไปโทรศัพท์ที่ติดตัวไปเนี่ยคือเอาไปด้วย
แต่ว่าพอโทรเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตามได้

หลานสาวเนี่ยนะเขาก็ไม่เคยกลับบ้านผิดเวลาเลย อืม
แล้วก็โทรศัพท์มือถือก็ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
จึงอยากให้ตำรวจช่วยติดตามแล้วก็เร่งหา สาเหตุ
ก่อนว่ามันคืออะไรเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนเขาก็รับแจ้งความ

หลังจากได้เบาะแสชุดสืบสอบสวน
ที่มมักกษันสนมัก

เออสเปซวากอนอะไรเนี่ยรุ่นนั้นน่ะนะสีขาว
เออทะเบียนยหญิงนอนเนน
แปดสองสองเก้า ชื่อนาย รุ่งโรจน์ อัครเรืองกุล จบละ
อายุสามสิบหกปีอยู่แถวจตุจักร

ก็เลยเชิญมาสอบสวนเก่งนะตำรวจเก่ง

แกยิ่งแบบว่า ผมไม่มีเข้าม่านรูดอยู่แล้ว
ครับผมผมมั่นทึบเลยครับ

ไม่สบายผมว่าเขาไปตามที่โรงแรม
ก็มีสิทธิ์ แล้วก็อาจจะบอกรูปภัณฑ์สันธาร
ผลปรากฏว่านายรุ่งโรธเนี่ย
ก็เลยบอกว่าพบนะฮะ
นางสาวแนนที่ร้านออนิก

แต่อ้างว่าไม่ได้มอมยา

ก็ยังไม่ได้ละเมิดทางเพศด้วย

อีนางผู้หญิงคนนี้เสือกอ้วกแตกอ้วกแตนออกมาเมา

ตำรวจก็เลยแบบว่ากักขังเอาไอ้คดีกักขังหน่วงเดี่ยวไปก่อนนะ
แล้วก็อาจจะมีการทำอนาจารย์เอาไว้ก่อนด้วยนะ

เดี๋ยวรอตรวจร่างกายเสร็จเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะฮะ
ว่ามีร่องรอยของการละเมิดทางเพศไหม
มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายไหมสารมอมแมมอะไรอย่างนี้ทั้งไหนนะ

ถ้าสารมอมแมมนี่เปื้อนนะฮะนะครับไม่ต้องตรวจเอาผ้าเช็ดก็พ
โอเค ครับสารมอมแมมนะฮะ
พี่นี่แสดงว่าเขาดูกล้องวงจรปิดใน
ใช่แล้วก็อาจจะแบบว่าไปตรวจที่โรงแรมว่าคนเปิดห้องเนี่ยชื่ออะไร

รถจอดข้างนอกก็ต้องเห็นว่าหายไปในรถอะไร

เขาเห็นรถจากขับเข้ามาเห็นมาเคาน์เตอร์
แต่ทำไมเวลามีกล้องเสีย
แต่ ถนนถนนกล้องเสียจังเลยอะ
ก็มลภาวะบางทีมลภาวะ
เอากงอากาศอะไรอย่างนี้มันทำให้กล้องชื้นได้
ครับผมเปิดมาเปิดมาโล่งเลยกล้อง รังนกเต็มเลยนะฮะ ครับผม